หุ่นสวยสุขภาพดีกันบ้างดีกว่า
สาวหลายคนมาแต่งตัวกันด้วยชุดบิกินี่
ชุดว่ายน้ำไปทะเลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจะให้ชุดธรรมดาธรรมดาบอกเลยว่า
ไม่ใช่สำหรับลูกดิวแน่นอนค่ะที่เรียก

ดิวอริสราคนสวยนะจ๊ะนี่เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลค่ะ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความหุ่นแซ่บสถานสวงของเธอแบบนัมเบอร์วันต้องให้เธอจริง
ไปเขาใหญ่นี่นะคะทะเลไม่มีหรอกแต่
ราคาไม่ได้เล็กตามชุดนะจ๊ะ
ท่อนบนสนุนราคาหน้าช็อปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน
จะซื้อท่อนบนอย่างเดียวก็ไม่ได้ไงต้องท่อนล่างด้วย
ท่อนล่างอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ยังไม่พอความแซ่บของลูกดิวยังไม่หมดง่ายค่ะ
มีอีกชุดหนึ่งค่ะอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
เสื้อสีฟ้าตัวนี้นี่

บิกินี่ก็ได้จริงมันมีช่อนล่างด้วยนะสองตัวนี้นะคะ

ราคาสนุนอยู่ที่ขยี้ตาดีพี่แจ๊

หมื่นหกร้อยบาท โอ้ว้าวคุณผู้ชม

ก็เลยถัดมาไถสไลด์ไอจีมาดูอีกหนึ่งสาว
นั่นก็คือคุณพลอยชิดจันทร์เป็นไงล่ะคะ

สีฟ้าสดใสด้านบนบอกไปแล้วนะคะ

ด้านล่างคุณผู้ชมคุณแม่ลูกสี่จัดไปนะคะ

ไม่เป็นไรบ้านเขารวยจ้า
ต่ออีกที่หนึ่งสาวโสดและแซ่บมากอย่าง

ใช่เหรอเขาก็มีอยู่นะเออ

ทำให้หนุ่มใจละลายหมดเลยนะจ๊ะ
คริสเตียนดีออร์ยกมาทั้งเซตเลยค่ะ
ตั้งแต่หมวกเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ
เรื่องราคานั้นพี่แจ๊คจ๋าคุณผู้ชมค่ะ

สี่หมื่นเจ็ดพัน กับอีกนิดหน่อย

กางเกงกางเกงราคาหกหมื่นสอง

ตั้งแต่หัวจะหลดกางเกงแล้วนั้น
มูลค่าอยู่ที่แสนกว่าบาทจ้า

แบรนด์นี้ช่วงนี้มาแรงหลุยวิกตองค่ะ

ว่ายน้ำแบรนด์หลุยวิกตองแบบวันพีชนะคะ

ชุดนี้ราคาประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ปิดท้ายคุณผู้ชมปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะคะคนนี้ค่ะ
คุณแม่ลูกสองคุณเอ๋พรทิพย์

เฉิดฉายกับชุดแบรนด์ลุยวิตองอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม

สนุนราคาทั้งหมดก็คือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ
โอ้โหพ่อป๋อเขาจัดให้นะคะ

ไม่ต้องไปดรามงดราม่าเรื่องราคาก็เป็นความสุขใครความสุขมันนะคุณผู้ชมนะ